หลังจากที่ช่วงนี้แมลงบุกหลายพื้นที่ค่ะ

จับแมงมันที่ออกมา
จากรังใต้พื้นดินขึ้นมาผสมควัน

กันทีเดียวนะคะกิโลกรัมละ

เป็นภาพนี้นะคะชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ซึ่งอยู่ใต้พื้นดินโดยปกติแล้วนะคะอยู่ใต้

นั่นแหละรวมทั้งภายในศูนย์ราชการด้วย

ตัวใหญ่อะ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลัง
เฝ้ารอการติดต่อจากแมงมันมาสามวันแล้ว
เขาจะโทรมาเหรอคุณหรือจะส่งไลน์มา
มีวิธีสังเกตหมายถึงว่ามีวิธีสังเกตนะคะ

ชาวบ้านก็เก็บแมงมันตัวเมียที่ไต่ออกมาจากรังใต้พื้นดิน
แล้วก็ไปใส่ขวดทีละตัวทีละตัวค่ะ
จนกว่าแมงมันจะออกมาจนเต็ม
แต่ระหว่างการเก็บแมงมันเขาบอกต้องระวังแมงมันตัวเล็กด้วย
ที่ออกมานี่เขากัดได้ด้วยนะคะเป็นผื่นคันค่ะ
นี่จุดจุดทูปรอ จุดเทียน
จุดเทียนรอรอสัญญาณตะเกียบคีบเนี่ยนะฮะ
ขณะที่ชาวบ้านบางคนใช้วิธีโรยขี้เท่ารอบ
ที่อยู่บริเวณที่ดั้งเก็บเพื่อให้รอดพ้นจากการถูกกัดนะ

ชาวบ้านบอกว่าปีนี้แมงมันออกมาจากใต้ดินช้า
แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมานะคะ
บางกลุ่มใช้คำว่าบางกลุ่มนี้
ย้ายรังไปไกลจากที่เดิมหลายสิบเมตร
เขาก็รู้ทันกันบ้างเขาก็มีการปรับตัวกันบ้างนะคะ
สำหรับสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ

หากนำไปขายแพงนะกิโลกรัมละ สองพัน บาทค่ะ
ส่วนใหญ่นี่ชอบเอาไปคั่วเกลือรับประทาน

เค็มมันหอมอร่อยหากนำ
นำไปรับประทานกับข้าวเหนียวร้อน
หรือว่านำไปตำน้ำพริกรับประทาน

ครับก็มันนะพอจะกินก็เด็ดปีกนิดนึง

กินตัวอ้วนจับอร่อยนะฮะ